ข้าวหลามหวานหอมย้อมใจลูกค้ายังแพ้หวานดวงตา
หวานใบหน้าอีกหวานวาทิน ยิ้มเหมือนน้ำพึ่งหยด

พี่ทิเป้ครับอันนี้สุกหรือยังครับเนี่ย

ดำๆที่หน้าเป็นอย่างเงี้ยนี่คือมาจากมาร์กหน้าหรือ ว่า เป็นเขม่า ขี้เถ้าอะไรสักครับ ใช่ ใช่ เป็นเป็นการบำบัดด้วยธรรมชาติ ยามเช้า นี่นะฮะ นี่เป็นการตรวจสอบ ให้ คุณผู้ชมดู หน่อยสิหน้าตา มอมแมมเช้านี้ครับ อ๋อ ดูสิ
สภาพอากาศอย่างหนึ่ง นะครับมาผิงไออุ่นจาก ค่ะ
ปกคลุมอยู่อากาศจมตัวลงควันก็เลยไม่กระจายตัวไปที่อื่น
คุณคุณอย่ายกไม้สูงดิฉันหวัดเสียวค่ะ นะครับ

เพราะว่าตอนนี้อากาศเย็นเข้ามายึดคลองพื้นที่
ดังนั้นภาคอีสานส่วนใหญ่ฝนจะไม่ค่อยตกเลย
ตอนเช้าอากาศเย็นสบายตอนกลางวันโอ้โหแดดแรง
ส่วนในบริเวณตอนกลางภาคเหนือภาคใต้

อย่างที่บอกว่าคือเรารอพายุตัวหนึ่งก็คือกองเรย
พายุตัวนี้จะมาช่วยเอาฝนออกจากภาคกลาง

เขาก็เลยกลายเป็นว่าอยู่ในทะเลเนี่ยค่อนข้างนาน

แล้วก็ที่สำคัญก็คือมีลุ้นว่าพายุลูกนี้เนี่ย

คุณผู้ชมครับอย่างที่เตือนนะครับว่า

ใครที่อยู่บริเวณตอนกลางของประเทศไทยเนี่ยนะครับ

เรื่องของสถานการณ์ฝนยังคงตกต่อเนื่องนะครับ
เป็นแนวที่มีร่องฝนพาดผ่านพอดี

ก็จะเป็นจุดที่มีฝนตกสะสม

อาจจะทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติต่างตามมา

แสดงการก่อตัวของกลุ่มเมฆฝน

ส่วนประเทศไทยตอนนี้จะสังเกตว่าฝนเนี่ยนะครับจากทั้งฝั่งลาวฝั่งพม่าเนี่ยนะครับส่วนใหญ่มารวมกันกระจุกตัวอยู่ที่บริเวณเมืองไทยของเรานะครับ
มีการเรียงตัวยาวในทิศฝั่งตะวันตกของประเทศนะครับตั้งแต่บริเวณภาคเหนือไล่ลงมาจนถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าเช้าวันนี้มีจุดไหนบ้างที่มีการกระจายตัวของฝนอยู่ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ
ถ้าหากเราดูก็จะสังเกตว่าไปปกกลุ่มแถวบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกของประเทศไทยนะครับ
ซึ่งมีหลายจังหวัดละทีเดียวตกต่อเนื่องมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ยังคงตกอยู่
ไม่ว่าจะเป็นในบริเวณจังหวัดเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนเชียงรายลำพูนลำปางพะเยาแพร่น่านอุตรดิตถ์สุโขทัยตากพิษณุโลกชัยภูมิอุทัยธานีกาญจนบุรีสุพรรณบุรีนะครับ
หากภาคใต้ไล่ลงมาเนี่ยนะครับก็คือบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคิริขันธ์แล้วก็จังหวัดระนองนะครับ
ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวก็ระวังกันหน่อยนะครับออกจากบ้านก็ตรวจสอบเส้นทางการใช้รถใช้ถนนด้วย
จังหวัดประจวบกิริขันจังหวัดเพชรบุรีอาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ
เพราะว่ามีแนวโน้มว่าปริมาณน้ำฝนจะตกสะสมค่อนข้างเยอะนี่เป็นการคาดการณ์สถานการณ์ของพายุกองเรยนะครับ
ซึ่งนี่นะครับเป็นช่วงสามวันที่ผ่านมาจะสังเกตอันนี้เป็นพายุก่อนหน้านี้จ่ามีนะครับ
กองเลยตามมาติดนะครับเป็นเส้นทางนี้นะครับเคลื่อนตัวขึ้นมา
สังเกตว่าพายุลูกนี้พอจะเข้าใกล้พื้นทวีปก็คือประเทศจีนเนี่ยจะมีการเบี่ยงออกไปนะครับ
นั่นก็หมายความว่ามีลักษณะของอากาศเย็นมากันไม่อยู่
จึงทำให้พายุลูกนี้ขึ้นฝั่งไม่ได้นะครับการที่เบี่ยงออกไปแบบนี้เนี่ยนะครับ
ก็มีแนวโน้มว่าหลังจากนี้ก็จะมีโอกาสเข้าสู่ประเทศญี่ปุ่นอีกรอบหนึ่งนะครับ
ก็คงต้องตรวจสอบต่อไปเดี๋ยวไปดูกราฟิกต่อไปนะครับ
เป็นกราฟิกที่จะบอกถึงลักษณะการเคลื่อนตัวของพายุ คุณผู้ชมดูสีแดงๆนี่คือพายุ

พายุค่อยมีการเคลื่อนตัว
ฉลับบริเวณพื้นที่ปีกตะวันออกของประเทศจีนนะครับ

สังเกตว่ามีการแผลลงมาอย่างต่อเนื่อง

ส่วนกระแสลมก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง

ส่วนกระแสลมที่พุ่งมาฝั่งนี้

ตอนนี้ยังแข่งกันยังมาตีกันอยู่นะครับจุดตรงกลางประเทศจึงเป็นจุดที่ได้รับผลกระทบค่อนข้าง
หน่วงนี่คือตรงกลางประเทศนะครับถ้าหากเราพบว่าในช่วงหลังจาก
นี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับปริมาณน้ำฝนที่สะสมลง